กรณีที่เกิดขึ้นการนำพื้นที่การนำไม้ท่อนจากพื้นที่ป่าปลูกมาใช้
แต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้ แล้วก็กลายเป็นความที่ถกเถียงกันอย่างมากในโลกออนไลน์
บางส่วนก็อนุรักษ์หวงแหน บางส่วนก็มองว่าปลูกมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนอยู่แล้ว
ในวันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจสวนป่า

และรายได้ต่อการดำเนินการนั้นเป็นอย่างไร

ข้อมูลจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออประบุว่า
ปัจจุบันมีพื้นที่สวนป่าเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่
กระจายอยู่ทั่วประเทศ สองร้อยสี่สิบห้า สวนป่า
โดยมีพื้นที่ทางภาคเหนือตอนบน ห้าสิบเก้า สวน

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดสิบเจ็ด สวน

โดยมีพื้นที่ปลูกสวนป่าไม้สัก หกแสนสองหมื่น ไร่
สวนป่ายางพารา แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่
สวนป่าไม้โตเร็ว สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ไร่

และเพื่อการอนุรักษ์อีก สองแสนหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่
สำหรับการดำเนินงานขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้

การผลิตไม้จากสวนป่าเศรษฐกิจ
ปนับว่าเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่สุดของประเทศ
โดยมีพื้นที่ป่าเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งล้านไร่
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ

ซึ่งกรมป่าไม้ได้กันเขตให้เป็นป่าเศรษฐกิจ

และอนุญาตให้ออปเข้าไปปลูกสร้างสวนป่า

คือไม้สักไม้ยูคาและไม้ยางพารา
นอกจากนั้นเป็นกลุ่มไม้กระยาเลย

ปได้ดำเนินการธุรกิจแปรรูปไม้
ผลิตผลิตภัณฑ์ไม้เครื่องเรือนคุรุพันธ์
บริการอบไม้แปรรูป อัดน้ำยางไม้ และใส่ไม้
เพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการอำนวยบริการ
แก่ภาครัฐและภาคประชาชนในอุตสาหกรรมป่าไม้
โดยมีการจัดตั้งโรงผลิตไม้ในกรุงเทพมหานคร
และโรงเลื่อยตามต่างจังหวัดรวม เจ็ด แห่งได้แก่
โรงเลื่อยแม่เมาะจังหวัดลำปาง
โรงเลื่อยล้องกวางจังหวัดแพร่
โรงเลื่อยอยุธยาและโรงเลื่อยวังน้อย

และโรงงานผลิตภัณฑ์ไม้บางโพกรุงเทพมหานคร

ปอได้ดำเนินธุรกิจบริการต่อเนื่องจากกิจกรรมสวนป่า

ได้แก่การบริหารการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์

และเป็นที่ปรึกษาในการปลูกป่าเศรษฐกิจ

การรับรองการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน

แก่ธุรกิจจำหน่ายไม้แปรรูป
ธุรกิจปุ๋ยหมักจากมูลช้างของสถาบันคชบาลแห่งชาติ
ในแต่ละปีมีผลผลิตออกสู่ภาคอุตสาหกรรมไม้

โดยเฉพาะไม้สักท่อนมีประมาณ สองถึงสาม แสนต้น
หรือ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ลูกบาศก์เมตร

ยางพารา แปดพันสองร้อย ต้น
และไม้อื่นๆ สามถึงสี่ แสนต้น
หรือ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสอง ลูกบาศก์เมตร
หากดูรายได้ในแต่ละปีขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
จากการดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่า
กลุ่มธุรกิจป่าไม้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายได้กว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายได้กว่า เก้าร้อย ล้านบาท
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีรายได้กว่า แปดร้อย ล้านบาท
ขณะที่ธุรกิจอุตสาหกรรมป่าไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายได้ สี่สิบแปด ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายได้กว่า ห้าสิบ ล้านบาท
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีรายได้กว่า แปดสิบ ล้านบาท
กลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายได้กว่า สามสิบเจ็ด ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายได้กว่า สามสิบสาม ล้านบาท

มีรายได้กว่า สามสิบห้า ล้านบาท
ขณะที่กลุ่มอื่นๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายได้กว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีรายได้กว่า ห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีรายได้กว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
รวมแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีรายได้ทั้งหมดเกือบ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท

มีรายได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีรายได้กว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
เนื่องจากไม้สักในแต่ละสวนป่าเจริญเติบโตไม่ทันกับความต้องการที่ยังมีมากขึ้น
ส่วนธุรกิจอุตสาหกรรมไม้กลับมีรายได้สูงขึ้น
เป็นผลมาจากการขายเฟอร์นิเจอร์ไม้สักที่ยังเป็นที่ต้องการอย่างต่อเนื่อง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน